มีละครหลายเรื่องให้ได้ติดตามกันนะคะ
และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของสาวคิมคิมเบอร์รี่มาจะล้อมวงมาดูทางนี้เลย
เรื่องนี้เนี่ยคิมเบอร์รี่เขาแสดง

พี่แจ๊คดูมาแล้วอิน ไหมจ๊ะพี่ แจ๊ค เออเรียกว่า ร้ายสุด ขั้วกับดีสุดขีดเลยก็ว่าได้ คนที่อินก็อินกันหนักเหมือนพี่แจ๊คเลยอะค่ะ ใช่เป็นน้อง อินมากเลยเธอ นี่ใส่หน้ากาก ตลอดค่ะ อืม

ใครเป็นเดือนหยาดใครเป็นพิราบ เดือนหยาดก็คือตัวร้ายพิราบรักคือตัวดี คนไหนเป็นคนดีคนไหนเป็นคนร้าย โอ้โหชัดเจนขนาดนี้ นะคุณผู้ชมดูจาก inner ที่พุ่งๆก็น่าจะเดา
สวยทั้งคู่ รวมไปถึงนางเอกตัวจริงของเรื่องอย่างคิมเบอร์ รี่เองก็สวยสนั่นเลยนะคะในละครเรื่องนี้อะ โอ้ดูสิ อืมค่ะ ใช่ ดิฉัน ติดตามตลอด ดิฉันอยากเป็นทั้งคู่เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ได้ร่วมงานกับเจมมา ใช่ ค่ะเออ
ดีมากลูก ส่วนคิม้ ก็เล่นดีมากแต่เรื่องมันจะเข้มข้นแล้วนะคะเดี๋ยวแบบว่าตัวน้องเขาจะมาเอาคืนตัวพี่แล้วนะคะ โอ ใช่โอ้